เดี๋ยวฉันมีเรื่องราวของต้นงิ้ว พูดถึงต้นงิ้ว คุณจะต้องนึกถึงทำไมต้องตกใจอะ ต้นงิ้ว
กลัว เออบางทีมีคนชอบบอกกับคุณชนะระวังชอบ กลัวต้นงิ้ว ตกนรกแล้วจ้ะ
ปีนต้นงิ้วเราก็ไม่กล้าเลย

ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว

ถ้าทำไม่ดีตกนรกไปอาจจะได้เป็นต้นงิ้ว
แต่ว่าต้นงิวที่อ่างทองคุณผู้ชมชาวบ้านเขาบอกว่าไปขอโชคขอลาบอู้โชคดีก็ไปเยอะแยะเลยคุณผู้ชม
ไปดูกันว่าต้นงิ้วที่นี่มันแปลกมันแตกต่างโดดเด่นยังไง

เนี่ยอยู่บริเวณริมทางโค้งอาถรรพ์ที่ถนนอ่าง
ทองท่าช้างหมู่ห้าตำบลบางเจ้าฉ่าอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
ชาวบ้านเอาเสื้อเด็กน้ำแดงพวงมาลัยมากราบไหว้ที่ต้นงิ้วคู่นี่แหละ
หลังจากที่เขาได้โชคได้ลาบมาแล้ว
แต่จะบอกว่าบริเวณนี้นะคะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้ง
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตหลายคนด้วยนะคะ
จากนั้นเนี่ยต้นงิ้วคู่นี้ก็เกิดขึ้นมา
ชาวบ้านเขาก็เลยเออมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ไง

เขาก็เลยไปขอโชคขอลาบเสี่ยงโชคกันไป
จนสำเร็จตามที่ต้องการ
ก็เลยนี่แหละนำของมากราบมาไหว้นะคะ
เราไปคุยกับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวแถวนั้น
ก็คือคุณบุญญาพรด้วงสว่าง
เล่าให้ฟังด้วยบอกว่างวดที่ผ่านมาเนี่ยนะ มีชาวบ้านไป ยังไง
ขอเลขเด็ดต้นงิ้วคู่ที่ริมทางโค้งอาถรรพ์เนี่ย ขอเสร็จแล้ว ได้โชคก้อนโตมาเลยคุณ ครับ

แล้วก็เอาเสื้อเด็กนี่แหละมาแขวนเอาไว้
รถผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นโดดเด่นเป็นสง่าเลย
แต่ก็เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลจริงนะคะ

ก็อาจจะเป็นเรื่องของธรรมชาติมีความเป็นไปได้ทั้งหมดเลยนะคะ
นี่ก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนำมาเสนอกันนะครับ